มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะจะบอกยังไงดีคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่าทำให้คุณผู้ชมหลายคน
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงน่าจะคิดกันด้วย
สำหรับการใช้ชีวิตของคนวงการบันเทิง
หลังจากนี้มันมีอะไรที่ไม่แน่นอน
บางทีขาขึ้นก็ขึ้นเลยขาลงก็ลงเลย
กลางดึกวานนี้ค่ะตำรวจเมืองพัทยาออกกวาดล้างจับกลุ่มกลุ่มเร่ร่อน

ได้ตัวผู้ต้องสงสัยรวมมา ยี่สิบห้า รายเป็นชาย สิบสี่ หญิง สิบเอ็ด
แล้วก็ยังได้ตัวผู้หลบหนีหมายสารมาอีกหนึ่งรายค่ะ
หนึ่งในกลุ่มผู้ที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว

เป็นอดีตดารานักแสดงตัวประกอบตลก
ก็คือนายแหยมจันแก้วหรือว่าแหยมลูกหยีนั่นเอง
ตอนนี้คุณแหยมอายุห้าสิบสองปีแล้วนะคะ
เป็นอดีตนักแสดงตลกในคณะหยองลูกหยีค่ะ
หลังจากที่กระแสความเรื่องราวของการแสดงตลกซบเซาลง

ทำให้ไม่มีงานจ้างสมาชิกต่างก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง

ก็เลือกมาเดินเร่ร่อนนอนไปตามชายหาดพัทยา
อาศัยขอเงินจากนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมา

ตำรวจก็เลยนำตัวไปทำประวัติสอบหมายจับ
ก่อนจะนำตัวไปเสียค่าปรับนั่นเอง
นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ
ว่าจะมีเพื่อนสมาชิกตลก

อยากจะไปหางานอะไรทำที่ไหนบ้างอย่างไรนะคะ

คนเราทำงานออฟฟิศอย่างเราเนี่ยนะคะ
ก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิตให้ดีด้วยนะคะ